มาให้กำลังใจพ่อปุ้มไกรสอนกันก่อนดีกว่านะคะ

มันมีเพจข่าวเพจหนึ่งก็แชร์ภาพ
ปุ้มไกรสอนล้มป่วยถูกหามส่งโรงพยาบาลนะฮะ

เรามีคำตอบจากพ่อปุ้มมาฝากกันด้วยนะฮะ

ภาพนี้เลยนะภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยค่ะ
พ่อปุ้มไกรสอนแสงอนันต์นะพ่อของใคร
พ่อของพี่เพชรลูกชายคุณแม่พุ่มพวงนั่นเองนะคะ
โพสต์ภาพเฟซบุ๊คส่วนตัวแล้วพออ่านข้อความ

ข้อความบอกว่าพักนี้ต้องดูรายการสุขภาพ
ดูแลร่างกายให้มากขึ้นผลตรวจชิ้นเนื้อต้นเดือนหน้า
หมอถึงจะบอก พอบอกว่าตรวจชิ้นเนื้อเอ๊ะพ่อเป็นอะไรอะ
เห็นภาพแถมอ่านข้อความไปแบบนี้หลายคนเป็นห่วงมากค่ะ
รวมไปถึงบันเทิงไทยรัฐของเราด้วยนะคะ
รีบติดต่อหาคุณพ่อปุ้มทันทีเลย
ถามถึงอาการป่วยด้วยว่าเป็นยังไง
พ่อบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าภาพที่เห็นเนี่ยไม่ใช่ว่าล้มป่วยจนหาม
ส่งโรงพยาบาลอะไรขนาดนั้นนะพ่อบอกเลยว่าตัวเองเนี่ย
มีอาการไม่ค่อยดีจริงพักหลังมาไอ้สองเดือนมาเนี่ยคุณผู้ชม
ปุ้มบอกว่าถ่ายเป็นน้ำด้วยเหมือนคนท้องเสียตลอดเวลาเลย
แล้วไม่ได้ไปตรวจร่างกายเลยนานหลายปีค่ะ
เห็นท่าไม่ดีแล้วไปปรึกษาคุณหมอดีกว่า
ปรากฏว่าคุณหมอตรวจพบก้อนเนื้อสองชิ้น
ที่บริเวณลำไส้ใหญ่ค่ะต้องตัดไปตรวจก่อนนะ

ต้องมารอฟังผลก่อนห้าสิงหาคมนี้คุณผู้ชม
ปุ้มบอกว่ากำลังใจดีมากค่ะ

ยังเดินเหินได้ไปออกกำลังกายได้ปกติค่ะ
แต่หากว่าผลตรวจออกมากลายเป็นข่าวร้ายขึ้นมา
ถ้าเป็นปรากฏว่าเป็นโรคมะเร็งอะไรอย่างนี้นะ
พ่อบอกว่าจะทำใจยอมรับให้ได้ค่ะ
ซึ่งหลังจากที่ตัวเองมีอาการป่วยลงแบบนี้
ปุ้มก็มีคำพูดที่ไปพูดกับแม่พึ่งพุ่มพวงด้วย
คู่ชีวิตที่จากไปแล้วจะพูดว่ายังไงไปฟังพ่อปุ้มกันค่ะ ถ้ามันจะเป็นก็เป็นเพราะอยู่ในโลกนี้มาหกสิบห้าปีแล้ว ดีเหมือนกันจะได้ไปเจอหนูอยู่ข้างบนฟ้า อะไรเงี้ยดี เหมือนกันจะได้ไปเจอกันบอกเงี้ยไม่ได้ขอว่าให้รักให้ดูแลโอ้ยอันนี้ พ่อปุ้ม พูด
ผลจะออกวันที่ห้าสิงหาคมนะ
คุณผู้ชมก็หวังว่าพ่อจะได้รับข่าวดีนะคะ
ยังไงระหว่างนี้พวกเราทุกคนเป็นกำลังใจ

พ่อไม่เป็นไรหรอกค่ะแข็งแรงแน่นอนค่ะ